เล็ดโกโก้วัตถุดิบสำคัญที่นำมาทำเป็นผงโกโก้แล้วก็ช็อกโกแลต
ส่วนใหญ่ก็จะมีแหล่งปลูกสำคัญอยู่ในทวีปอาฟริกานะครับ
โดยเฉพาะที่ประเทศไอเวอรี่โคสต์ซึ่งส่งออกเมล็ดโกโก้ร้อยละ

แต่ว่าช็อกโกแลตกลับกลายเป็นของหวานสำหรับคนที่มีเงินเท่านั้น
เพราะว่าไอวอรี่โค้ชได้แต่ส่งออกวัตถุดิบแต่ว่าไม่ได้มีการแปรรูป
แต่ว่าตอนนี้เริ่มมีบริษัทที่ผลิตช็อกโกแลตเพื่อต้องการที่จะจำหน่ายในตลาดในประเทศแล้วนะครับ
และหวังว่าจะสามารถส่งออกได้ในอนาคต
นี่คือร้านช็อกโกแลตแต่ซีซา ซึ่งตั้งอยู่กลางเมืองอาบีจาน เมืองหลวงของไอวอรี่โคสต์
สินค้าทั้งหมดในร้านแต่ซีซาล้วนถูกผลิตจากเมล็ดโกโก้คุณภาพสูงที่ปลูกในประเทศ
ไอวอรี่โคสต์เป็นประเทศที่ได้รับสมญานามว่าดินแดนแห่งช็อกโกแลต
เพราะโกโก้ที่ยังไม่ผ่านกระบวนการแปรรูปถึงร้อยละ สามสิบห้า ที่จำหน่ายทั่วโลกนั้น ล้วนมาจากที่นี่
แต่ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายที่มีชาวไอวอรี่โคสต์เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่บริโภคช็อกโกแลตเป็นประจำ
ก้าเยนู เจ้าของร้านแต่ซีซาได้เล่าว่า
ชาวไอวอรี่โคสต์มักจะมองช็อกโกแลตว่าเป็นเพียงขนมหวานที่ทำลายสุขภาพ
แต่ที่จริงแล้วเมล็ดโกโก้เป็นสิ่งที่ดีต่อหัวใจและระบบประสาท
มันช่วยผ่อนคลายความเครียดและความเหนื่อยล้า ซึ่งก็น่าเสียดายมากที่ผู้คนที่นี่มองว่าช็อกโกแลตเป็นเพียงขนมหวาน นี่ เองทำให้เยนูมีความฝัน Pour les décorations.
ว่าสักวันเธอจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้แก่ดินแดนโกโก้แห่งนี้
ด้วยการผลิตช็อกโกแลตที่ทุกคนสามารถบริโภคได้อย่างมีความสุข
โดยไม่ต้องกังวลว่ามันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
เมื่อเร็วนี้สภากาแฟและโกโก้แห่งชาติของไอวอรี่โคสต์
ได้ออกแคมเปญรณรงค์ให้ประชาชนหันมาบริโภคช็อกโกแลตกันมากยิ่งขึ้น
โดยในอลาซาเน่ อูอัตทารา ประธานาธิบดีได้ตั้งเป้าหมายว่า
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะสามารถนำเมล็ดโกโก้กว่าครึ่งในประเทศ
แปรรูปเพื่อการบริโภคและการส่งออกได้
ซึ่งเพิ่มจากสัดส่วนโกโก้แปรรูปในปัจจุบันถึงร้อยละ
ในประเทศอย่างไอวอรี่โคสต์ กานา คาเมรูน และไนจีเรีย
โกโก้เป็นพืชผลการเกษตรที่มีส่วนแบ่งการตลาดถึง
ร้อยละเจ็ดสิบ Ivoiriens ici, de la diaspora.
อังกฤษการแด่วนี้น่าจะยอมต้องทำให้พูดเพื่อจำไม
นายแอ็กเซล เอ็มมานูเอล ผู้ก่อตั้งอินสแตนช็อกโกแลตได้เล่าว่า
ในไอวอรี่โคสต์นั้นแทบจะไม่มีใครเลยที่ไม่ได้เป็นเจ้าของไร่โกโก้
ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างนายดิดิเย่ ดร็อกบา หรือแม้แต่
ธรรมดา ทุกคนก็มักจะมีคนรู้จักอย่างลุงหรือพ่อแม่

หรือไม่เช่นนั้นก็ไร้กาแฟ
สิ่งที่พวกเขาจำเป็นต้องทำก็แค่แปรรูปมันเท่านั้น
แต่ก็น่าเสียดายที่ทุกคนต่างมองว่าช็อกโกแลตเป็นสิ่งหรูหรา
อย่างไรก็ตามเมื่อปีที่ผ่านมา
อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของไอวอรี่โคสต์ได้เพิ่มสูงถึงร้อยละ
ซึ่งก็คือสัญญาณว่ากำลังมีชนชั้นกลางเกิดใหม่จำนวนมาก
ซึ่งพวกเขาเหล่านี้มีกำลังซื้อช็อกโกแลตมารับประทาน
และหากช็อกโกแลตได้รับความนิยมในเมืองแล้ว
ก็จะเริ่มมีกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มเล็กเกิดขึ้นในเขตชนบทเช่นกัน
นางสาวดาน่าอิมาฮาเจ้าของร้านมอนช็อกโกช็อกโกแลต
เป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่อีกคนหนึ่ง

หันมาริมรองรสชาติของเมล็ดโกโก้ที่ผ่านการแปรรูป
เธอได้ลงมือผลิตช็อกโกแลตโดยควบคุมกระบวนการทั้งหมด
เมล็ดโกโก้จากไร่สู่ผลิตภัณฑ์ที่พร้อมสำหรับการบริโภค
เมล็ดโกโก้ที่นางอิมาฮาใช้
จะเป็นเมล็ดโกโก้ดิบที่ยังไม่ผ่านการคั่ว
ทำให้คุณค่าดั้งเดิมของมันยังคงอยู่ในทุกเมล็ด
จากนั้นเธอก็จะนำมันมาตากแดดให้แห้ง
และนำมาบดในเครื่องบดที่ถูกดัดแปลงเข้ากับจักรยาน
ก่อนที่จะแปรรูปเป็นช็อกโกแลตที่แสนจะอร่อย Ivoire est le, le premier.
Exportateur de cacao au monde. นางอิมมาฮาได้เล่าว่าสำหรับเธอแล้ว
การที่ชาวไอวอรี่โค้ชไม่รู้ถึงรสชาติของช็อกโกแลต

และการทำให้ทุกคนเห็นคุณค่าของสิ่งที่มาจากผืนดินของ
ไอวอรี่โคสต์เองเป็นสิ่งสำคัญ

การสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่เมล็ดโกโก้
ถือว่าเป็นโอกาสที่อาจนำมาซึ่งรายได้จำนวนมหาศาล
แต่อุปสรรคที่ยังคงท้าทายเจ้าของกิจการช็อกโกแลตรุ่นใหม่ในไอวอ
ก็คือทัศนคติของชาวบ้านที่นี่
จะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน